มาดูโมเมนต์ของคุณลูกสุดน่ารักกับคุณแม่กันบ้างดีกว่า
สำหรับนางเอกสาวคนสวยเนาะเบลล่ารานี
เรามักจะเห็นโมเมนต์น่ารักของคู่แม่ลูกคู่นี้บ่อยมากเลย
ก็คือความน่ารักของเบลล่ากับคุณแม่ปรานีนะคะ
ล่าสุดถือโอกาสวันนี้ค่ะวันแม่แห่งชาติ
ล่าพาคุณแม่ปรานีไปทำบุญที่วัดพระยาสุเรนนะคะ
โดยสาวเบลล่าเองก็โพสต์ผ่านไอจีส่วนตัวว่า
วันแม่ปีนี้จับมือแม่ไปทำบุญกันค่ะ
ถวายโดมเพื่อเป็นร่มเงา
แล้วก็พาไปกราบพระเถระซินติ๊ง
ณวัดฟอกวงสันไทยวาซือนะคะ
โดยนักแสดงสาวก็บอกว่า
ถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่งเลยที่ได้มีการร่วมบุญกับท่านนะคะ
แล้วในอนาคตนะคะวัดนี้จะสร้างโรงพยาบาล

โดยเธอยังทำหน้าที่เป็นสะพานบุญนะ
ในการบอกต่อให้ผู้มีจิตศรัทธาเนี่ย
สามารถร่วมมาสมทบทุนสร้างห้องเก็บยา
เขตอนามัยคลองสามวาค่ะ
เนื่องจากว่าที่นี่มีคนไข้เยอะมากด้วย
จึงไม่มีพื้นที่เก็บยาที่มันเหมาะสม
ก็เลยจำเป็นต้องมีการสร้างห้องเก็บยาเพิ่ม

อุทิศบุญกุศลทั้งหมดนี้ให้กับ
บรรพบุรุษเทวดาครูบาอาจารย์
เจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์สัมภเวษีทั้งหลาย
รวมไปถึงกรยานมิตรทุกคนโดยถ้วนหน้าด้วยค่ะ
ร่วมอนุโมทนากับเบลและคุณแม่ด้วยนะคะ

ซึ่งก็มีเหล่าแฟนคลับนะคะที่เข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกัน
เป็นจำนวนมากแบบที่เห็นกันอยู่
และก็ต้องขอชื่นชมในความใจบุญของสาวเบลล่ามากเลยนะคะ
เพราะว่าเธอร่วมทำบุญกับทุกสถานการณ์เลย
แล้วก็หลายที่มากจริงเนาะเป็น
เป็นคู่แม่ลูกที่อีกหนึ่งคู่ในวงการบันเทิง

อนุโมทนาสาธุด้วยจ้า